อี พี นี้ก็ อี พี ที่ยี่สิบสี่แล้วก็อยู่กับผมเหมือนเดิมครับ
ตะครับผม สวัสดีครับบอยครับ

ก็เป็นนักเตะที่คิดว่าทุกคนเดาได้แล้วแหละ
ไม่ใช่เดาได้เห็นเห็นจากปก เห็นจาก ปกแล้วแหละ นะครับก็ จากหน้าปกจากหน้าปกเนาะจากหน้าปก

บอยบอกว่าเขาเป็นชายผู้ปิดทองหลังพระนี่ อ่าใช่เป็น เป็น ผมว่าด้วยตำแหน่งของเขานะ ใช่ไหม
นักเตะตำแหน่งนี้ส่วนใหญ่จะเป็นปิดทองหลังพระ

แต่ว่าก็จะไม่ได้โดนให้ความสำคัญในในการในการดูบอลขนาดนั้นอะ
อย่างที่เราบอกคราวที่แล้วที่เราคุยกันไว้ก็
แบบ อ่า เขาเรียกอะไรดีอะ มินิมีของเขาก็คือ
เอ็งโกโลกองเต้ ใช่ใช่ใช่ ใช่มันมันต้องมันเรารู้สึกว่ามันต้องเด่นขนาดกองเต้อะ
มันถึงจะโดนหยิบยกมาพูดถึง ถ้าเป็นแบบตำแหน่งอื่นอื่นคนอื่นอื่นอะ
ก็มีที่ที่เล่นอย่างนี้แหละแต่มันก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้มีความแบบ
ดุดันหรือเด่นขนาด ขนาดกองเต้ก็เลย ไม่ได้เป็นที่จดจำขนาดนั้นด้วยหรือเปล่า
ใช่ ใช่ อืม ด้วยตำแหน่ง ด้วยตำแหน่ง นะครับก็
ยังไงพี่พี่บอยมีมีเรื่องราวเกี่ยวกับมุมไหนของเขามาวันนี้
ก็ต้องบอกก่อนว่าตอนแรกช่างใจอยู่สองคน
ระหว่างกองเต้กับอีกคนนึงคือ
แล้วแล้วดันไปอยู่นาโปลีก็ไม่ใช่ทีมใหญ่ในในเซเรียอามากนักเนาะ ไม่ใช่ทีมที่แบบ

ใช่ใช่เพิ่งย้ายไปเนี่ยครับช่วงเนี่ยแหละไม่กี่วันที่ผ่านมานี่แหละ
ก็ย้ายไปช่วง ช่วงมกราคมตลาดเปิดเนาะตลาดรอบสอง อืมใช่ใช่ ใช่ ใช่ เอ้ยเขา เปิดตลาดเหมือนกัน
ไหมนะ เอ่อเหมือนกันครับเหมือนกันครับ
แต่แต่เริ่มเตะอาจจะไม่ตรงกันใช่ไหมแต่ก็ตลาดเปิดปิดนี่คล้ายๆกัน
ใช่ใช่ใช่ใช่ ใช่ นะครับอืมโอเค
ก็น่าเสียดายเพราะว่าอายุไม่เยอะ
อืม มีอายุยังไม่เยอะอ๋อแต่จริงๆคือ
คือที่บอกว่าย้ายไปแล้วเนี่ยหมายถึงว่าเขา
หลังจบฤดูการนี้นะ
แค่ยังไม่ไปในเวลานี้เท่านั้นเอง
ตัวยังอยู่ตัวยังอยู่แต่ว่าชื่อไปอยู่ ตัวยังอยู่ตัวยังอยู่

ซึ่งส่วนใหญ่นักเตะประเภทเนี้ยถ้าเกิด เอ่อทีมก็จะไม่ค่อยให้โอกาสมากนักอยู่แล้วล่ะ
ถ้าไม่ใช่ตัวหลักใช่ไหม หมายถึงทีมชาตินะครับ
หมายถึงว่าทีมเก่าอย่างเงี้ยก็อาจจะ ต้องหาตัวเสริมมามาแล้วล่ะ
ใช่ใช่แต่ก็ไม่แน่ใจว่าว่านาโปรลีเขาซื้อใครเพราะจริงก็ไม่ได้ตามนาโปรลีสักเท่าไหร่
ซึ่งจริงๆเราเราก็ เคย พูดถึง อะ โอ้ แต่แต่ เขาอยู่อันดับสามนะ เขาอยู่อันดับ สามของ ลีกนะตอนเนี้ย
เออเนาะแปลกมากแปลกมากว่าเราเรายังไม่ค่อยไม่ค่อยได้รู้สึกว่า เขามีข่าวมีอะไรมากนักเนอะแต่เขาอันดับสามเลยนะ
อาจจะเพราะปีนี้ปีนี้พี่เองก็ไม่ได้ตามเซเรียอาเลย ใช้คำว่าไม่ ตามเลยดีกว่า ใช่ใช่ผมอืม

ซึ่งจริงเราก็พูดถึงนักเตะของเซเรอามาถี่นะช่วงหลัง
ผมจะบอก ติดติดกันเลย
อืม กาก้าก็ใช่เอริกเซน ก็ใช่
นั่นแหละครับก็ก็เลย
ผลที่ได้อินซีเย่เอ้ยได้อ่ามาเคเรเล่มา
มาแล้วก็เหมือนก็ที่เราทิ้งท้ายไว้ช่วงเทปที่แล้วครับ
ก็คือว่าเรายังไม่ได้พูดถึงนักเตะของเชลซีเลย

แล้วเอา จริงๆเราเรา ใบ้กันตอนตอนนี้เลยพี่ ทีม ใหญ่

เออเป็นนักเตะเชลซีติดติดกันเลยครับ
แบบ มัน จังหวะมัน ลงพอดีคือเหมือน เหมือนอัดอั้นอะ
เอาใจ เอา เอาใจ เ อาใจแฟนสิงห์บลูเต็มที่ ช่วงนี้ เออ ใช่ใช่เ อา ใจเต็มที่เออ

มาเคเลเล่ก็น่าจะเป็นเขาเรียกอะไรไอคอนของของเชลซีในระดับหนึ่งเหมือนกันนะ

เพียงแต่ว่าตอนที่อยู่เชลซีเนี่ยเขาไม่ได้ใส่เบอร์ยี่สิบสี่นะ
อ่าเขาใส่เบอร์ เบอร์ สี่ป่ะ แต่เบอร์ เบอร์ยี่สิบสี่ เบอร์สี่แต่เบอร์ยี่สิบสี่
จึงทำให้ปล่อยนักเตะหมายเลขยี่สิบสี่คนนี้ออกไป
แล้วก็กลายเป็นคุ้มกำลังสำคัญที่ทำให้เชลซีเนี่ยกลายเป็นแชมป์พรีเมอร์ลีก
ตอนนู้นนะครั้งแรกในรอบห้าสิบปีได้
เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาค่อยละเลียดเล่าให้ฟังถึงเรื่องราวของคลอสมากิเลเล่

ก็ตอนนี้เราอยู่ในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเราก็คงทราบกันดีว่า
ลุยฟิโก้ซีดินซีดาเดวิดเบคแคมโรนโดอาร์ไนไมเคิลโอเว่น
เหล่านี้ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จในในเชิงของ
รูปธรรมที่เป็นแชมป์โทฟี่สักเท่าไหร่ถ้าเทียบกับเม็ดเงินลงทุน
ที่คาดหวังว่าต้องเอาโทฟี่มาให้ได้อย่างเงี้ยมันไม่ใช่
แคชของเงินสดอย่างเงี้ยแต่ว่าในเรื่องของโทฟี่ที่เป็น
จุดหมายปลายทางหลักของทีมฟุตบอลกลับไม่ไม่ไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ นะครับอืม
ซึ่งก็ สองพันยี่สิบสอง เราก็เลยรู้ว่าปัจจัยสำคัญเมื่อถอดบทเรียนออกมาแล้วเนี่ย
มันใช้คำว่าล้มเหลวได้เลยแหละเนาะ ในยุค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
มันก็น่าเสียดายนะครับมันมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งบอกว่า

ไม่ได้เป็นนักเตะที่ยิงประตูเยอะแอดซิสสูงสูง อ่า
จ่ายบอลคมๆหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่เขาไม่มองอย่างนั้นเขามองว่าแบบเอ้ยมัน
ไม่มีความจำเป็นจะมาขึ้นค่าหนงค่าเหนื่อยอะไรไร้สาระ อืม ไม่ใช่ไม่เอาอะ
ถ้าถ้าเทียบกับอายุก็อาจจะเยอะ อ่า ก็ใช่ก็ ใช่ ถ้า เทียบกับอายุอาจจะเยอะ
แต่ถ้า เทียบกับความสามารถแล้วโอ้ยถูกเหมือน ขี้เลยพี่ อืม อืม ใช่จริงๆถูกมาก
หมูรอบแรกหมูรอบแรกครับใช่ หมูรอบแรกหมูรอบแรกอ่า

กำลังปากดีเลยว่ากันเถอะช่วงนั้นน่ะ ยอด
คมมาก แบบการแบบ วาทะคารมเชื่อดเฉือนของเขาเนี่ยสุดยอดจริง เออ เออ
แล้วดันได้ดันได้แชมป์ด้วยไงมันยิ่งไปกันใหญ่
ปีแรกด้วยนะแล้วเกมแรกของฤดูกาลตอนนั้นเชลซีเจอแมนยู

เกมเปิดรูปการเจอแมนยูเลยของรู้สึกเอ่อ มูรินโญ่ชุดนั้นนะครับแล้วก็แบบโห
แล้วก็นำขาดลอยแบบม้วนเดียวจบ
แบบโห ใช่เป็นเป็นปีที่แบบโอ้โห

เทอรี่คาวันโยปีเตอร์เช็คมีมาเกเล่เนี่ย
โอ้โหสกรีนเกมรับแบบแน่นมากแบบ
เสียแบบแค่หลักสิบกว่าลูกเองครับแบบโหสุดยอดจริง
คือไปชวน นึกถึงแบบกองหลังยุคอาเซนอนอืม
โทเนียดำวินเทอร์เบิร์นลีดิกซัน
สตีฟโบมาตินคีโอนหรือซีแมนพวกนั้นได้เลยครับ
อืม ที่แบบแข็งนะฮะ นั่นแหละครับ
เอ่อตอนที่เรอัลมาดริดขายมาเกเล่เนี่ย
ว่ากันว่าครับซุปเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งของทีมอย่างซีดานเนี่ย

แล้วสโมสรยอมปล่อยออกไปได้ยังไง
คือคือเรอัลมาริดเป็นทีมที่ขาดสมดุลตอนที่ขายมาเกเล่ทิ้ง
คือเกมลุกดีมาก แต่ ตัวเกมรับอะครับมันมันไม่ดีพอที่จะช่วย
ที่จะช่วยให้ทีมเป็นแชมป์อะเหมือนที่เซอร์อเล็กเฟอร์ซัน
แต่ว่ามันก็ขาดอุปกรณ์ซัพพอร์ตอะไรบางอย่างที่สำคัญ
ก็ทำให้เป็นการเปรียบเปลยที่ดีแล้วก็ทำให้เห็นภาพได้ชัดมากของ
เป็นเพราะว่าเชลซีเป็นทีมแรกที่ยื่นข้อเสนอเข้ามา
อ๋อคิดอย่างนั้น เลย แล้ว
อินเตอร์ก็ไม่น่าจะเหมาะ
อินเตอร์ยุคนั้นก็น่าจะน่าจะน่าจะเหนื่อยนะความรู้สึก

อย่างแรกครับผมว่าอย่างแรกอย่างที่สองเนี่ยมันสอดคล้องสัมพันธ์กัน

ทั้งเงื่อนไขของอายุเงื่อนไขของราคา

ในมุมมองของโชเฟ่มูลินโยครับในฐานะที่เป็นเทรนเนอร์คนสำคัญคนหนึ่งของ
บอกว่ามาเกเล่คือนักเตะที่เสียสละที่สุด ของทีมเชลซี
ไปจนถึงการที่จะเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุก อืม ใช่ครับเอ่อ
เขายังมีความเยือกเย็นมีความสุขุม แล้วก็สามารถทำให้ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามที่เป็นเกมรุก
เขาไม่ได้โดนใบเหลืองเยอะนะครับ อืม ถ้าเทียบกับตำแหน่งแล้วเนี่ย อืม เขาควรจะโดนเยอะมาก เขาควรจะโดนเยอะมาก
อันนั้นหลักสิบใบ เฉลี่ยฤดูกาลละสิบใบอะเนี่ย เอออันนี้คือเฉลี่ยแค่สี่ใบ เศษว่าห้าสี่ยี่สิบเนี่ย
แล้วก็ไม่เคยโดนใบแดงหรือใบเหลืองแดงไม่เคยโดนเลย

แล้วก็สร้างพื้นที่ให้กับเพื่อนร่วมทีมในการทำเกมลุกต่อไป
ขณะเดียวกันในเวลาที่เล่นเกมรับเขาก็จะทำหน้าที่ขัดขวางแนวลุกของตรงข้ามและพยายามที่จะแย่งบอลจากคู่แข่งให้สำเร็จให้จงได้

โค้ชครูคนนี้นะครับ

เขาเป็นตัวริมเส้นนะแล้วเขาเป็นตัวละครสำคัญที่ทำให้น้องคว้าแชมป์ลีกเอิง
ในฤดูการหนึ่งเก้าเก้าสี่เก้าห้าได้ด้วย
พอฝีเท้าดีก็เริ่มขยับขยายเส้นทางไปค้าแข้งกับมักเซยที่เป็นทีมระดับ
ลีกเอิงชั้นยอดของลีกเอิงทีมหนึ่งในสมัยนั้น
นะครับก่อนที่จะขยับไปอยู่ที่
เซลต้าบิโก้สองฤดูกาลแล้วก็ถูกเรอัลมาดริดซื้อตัวไป

ถ้าหากเราย้อนไปดูประวัติการเล่นของมาเกียเล่น
เราจะเริ่มเห็นว่าตอนที่เขาเริ่มอยู่หมักไฟครับ
เขาเริ่มขยับมาเล่นข้างในมากขึ้น

ก่อนที่จะได้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลตัวรับ
ในช่วงที่เล่นให้กับเซลต้าบีโก้

มาจนอยู่ตรงกลางเลย

อันนี้ต้องยอมรับว่าด้วยความที่เขาเคยเป็นผู้เล่นเกมลุกมาก่อน
ทำให้เขาสามารถเข้าใจธรรมชาติของผู้เล่นเกมลุกว่า
ไอ้พวก เกมรุกมันเล่น ยังไง เออมันคิดยังไง อ๋อ โอเคโอเค อ่า
ไอ้ปีกอย่างนี้ปีกความเร็วจัดเนี่ยมันคิดยังไงมันเลี้ยงยังไง
มันจะวันออนวันยังไงมันจะทำยังไง
คือมาเกเล่รู้หมดเพราะเขาเคยเล่นปีกแล้วเขาเล่นตัวลุกมาก่อน

เดาใจได้ง่ายขึ้น ได้ว่าไอ้พวกเนี้ยมันจะเล่นยังไง
ก็เลยทำให้มาเกเล่เหมือนได้แบบเข้าใจทั้งมุมมองของผู้เล่นเกมลุกและเกมรับแล้วก็
เอามาเบรนด์จนกลายเป็นตัวของเขาที่เซราบิโกแล้วก็เป็นเครื่องหมายอ่า
เป็นตัวละครสำคัญแล้วก็เป็นผู้เล่นคนสำคัญ
ที่ทำให้เรอัลมาดริดคว้าแชมป์ได้สำเร็จ นะครับ แล้วก็ด้วยรูปร่างด้วยครับ
ของมาเกเล่ที่ค่อนข้างเล็กครับมีจุดถ่วงที่ค่อนข้างต่ำ แล้วก็ อืม
ร่างกายก็ค่อนข้างแข็งแรงด้วยความที่เป็นคนแอฟริกันด้วยนะครับ
ร่างกายจิตใจแข็งแรงอยู่แล้วทุกอย่างมีความสมดุลจริง
สามารถที่จะต่อสู้กับคู่แข่งเกมลุกได้ทุกคนบนโลกใบนี้
ก็เลยไม่แปลกใจเท่าไหร่นะครับ
อืม ก็ ในช่วง ถ้าให้พูดถึงมาเกเล่ได้ชัดเจนที่สุดก็คงยังไง
ทั้งเชลซีของทั้งมูลินโยของทั้งมาเกเล่คือเป็นโปรไฟล์สำคัญของเขาเลยก็ว่าได้นะครับ
โดยที่บูลินโยค่อนข้างชื่นชอบในการใช้แผน สี่ สาม
มีมาเกเล่เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญในการดูจังหวะของทีม

แย่งบอลสกัดบอลสกรีนบอลนะครับแล้วก็ช่วย
เชลซีให้รอดพ้นจากวิกฤตอันตรายจากเกมลุกคู่แข่งฝั่งตรงข้าม
แล้วก็ เปิดโอกาสให้นักเตะเกมลุกได้เฉิดฉายซึ่ง
ตัวละครหนึ่งตัวละครหนึ่งคนที่สำคัญมากที่ทำให้
เป็นผู้เล่นเกมลุกในยุคเชลซียุคนั้นที่แข็งแกร่งสุดก็คือแฟรงค์ลัมพาร์ด แฟรงค์ลัมพาร์ดก็ได้ประโยชน์จากการที่ อืม

พรสวรรค์เขาสู้ซีลานไม่ได้เดี๋ยวเล่นกองแดบอะไร
ได้เดี๋ยวเรื่องเกมรับเดี๋ยวจัดการให้ให้ซีดานเล่นเกมลุกให้อย่างเต็มที่
ผมว่า mindset อันนี้น่าจะคล้ายกับมาเกเล่ก็คือว่า
โอเคเกมรับเด็กผู้จัดการให้ มึงไปเล่นเกมลุกให้ดีซะ
ไอ้นักเตะฝรั่งเศสเขาเป็นอะไรกันนะ

ผมไปอ่านเจอมาโดยบังเอิญเขามีคนไปสัมภาษณ์ครับ
สัมภาษณ์มาเกเล่ว่าคุณรู้สึกอย่างไรบ้างกับการที่

ไปแล้ว อืม ก็ถาม คำถามคำถาม ต่อมา ก็คือคำถามนะนิดนึงนิดนึง ได้กับทีม ใหญ่ด้วยเออ ก็มี อืม อืม ตอบน่า ตอบน่าหมั่นไส้อยู่นะ เออ
คำถามถามต่อว่า เมื่อพูดถึงมาเกเดโรแล้ว
เนี่ยครับเอ่อตอนเนี้ยใครที่จะเป็นนักเตะที่แบบอยู่ใน
มันไม่ต้องแล้วมันต้องเปลี่ยนชื่อตำแหน่งใหม่แล้ว
อ่า นั่นแหละ มอบให้น้อง เออ
แล้ว ตอนนี้ นักเตะแบบกองเต้ ก็เล่นเก่งเล่นดี อืมอืม
เรียกได้เป็น mini me ของกันและกันเลยเลย
ทุกอย่าง รูปทรงวิธีการเล่นแม่งเหมือนกันไปหมดเลย ใช่

มันมันเหมือนกับจับเข้าเครื่องซีล็อกแล้วออกมาเลยอะ

อันนี้มาเกเล่เขาก็บอกพูดเสริมครับพูด เสริมไปว่า
ผมเห็นความต้องการชนะในตัวเขา
แล้วก็เขาก็เป็นผู้เล่นที่มีสมาธิสูงมากมีความมุ่งมั่นอย่างมาก
แล้วก็มีความพยายามที่จะทำให้ตัวเองเก่งขึ้นในทุกเกม
ซึ่งซึ่งอันนี้เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะเห็น
ไม่ว่าจะเชียร์เชลซีหรือเชียร์ทีมตรงข้ามหรืออะไรก็ตามแต่
ก็น่าจะเห็นอยู่ว่า โอ้โห นี่ไม่ธรรมดาใช่ครับ
ความความมุ่งมั่นของเขาคือคือต่อให้แรงเยอะขนาดนั้นอะแต่ถ้า
ใจมันไม่มุ่งมั่นมันก็ไม่ได้วิ่งพล่านขนาดนั้นหรอก
ใช่ครับผม จุด ที่ทุกคนเห็นเหมือนกันไม่ว่าผมพี่ตะหรือแฟนบอลทีมไหนก็ตามเห็น อืม เออ เจ๋ง
เห็นตรงกันเลยก็คือว่าทั้งกองเต้และไมเกเล่มีจุดร่วมอีกจุดหนึ่งที่เหมือนกัน
มากก็คือทั้งสองคนเป็นนักเตะที่ไม่ได้อยากเป็นซุปเปอร์สตาร์ครับ

เออทั้งกองเต้ทั้งมาเกเล่เป็นเหมือนกันเลยคือแบบ
ไม่ได้อยากเป็นสตาร์เว้ยแค่อยากให้ทีมประสบความสำเร็จทีมได้แชมป์และคนอื่นแฮปปี้
มีความเขินอายบางอย่างถ้าเราสังเกตดูให้
ใช่รวมรวมถึงการใช้ชีวิตนอกสนามใดๆเขาก็ไม่ได้มีความเป็นสตาร์ขนาดนั้น
ใช่ ทั้งที่ ไม่มี ไม่มีการให้สัมภาษณ์

มีการแบบ แฮร์รี่เคนมึงเป็นสตาร์นะเว้ย
เออ อ่านั่นน่ะอย่างนั้นสตาร์เต็มที่วิธีการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยการการเรียก่ แสงของเขาอะไม่รู้จะใช้คำไหน เออแต่ อย่างแต่อย่างสองคนนี้ไม่มี เออ ใชอ่าอ่า ใช่ใช่โอ๊ยไม่ใช่แค่เรียกแสงไม่ใช่แค่เรียกแสงนะพี่ผมว่าเรียกตีนด้วย ใช่ ใช่ใช่ อ่าก็จะเป็นเป็นเป็นวิถีสตาร์คือเราก็ไม่ได้บอกว่าเขา
ทำผิดนะเขาเป็นน่ะ อย่างนั้นน่ะเราเรียกสตาร์อย่างแบบนักเตะดังๆอะพวกพวกที่แบบให้สัมภาษณ์สื่อหรือพวกที่เป็นข่าวอยู่ตลอดอย่างเงี้ยเออ
จะมีวิธีการแบบเป็นซุปเปอร์สตาร์ของเขาอยู่แต่อย่างเนี้ยอย่างสองคนนี้ชัดเจนว่าเขาไม่ได้มีข่าว อะไรแบบนั้น
ผมเห็นเหมือนเพื่อนบังคับให้ชูอะครับ
เออมันถึงขั้นนั้นแล้วอะพี่
ขี้เขิน ไล่ให้ไป อยู่กับ เอ่อ มินามิโนะเลย เออขี้เขิน
แต่มินามิโนะนั้นตอนนั้นเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นส่วนร่วมไงแต่กองเต้คือส่วนร่วมเลยนะเว้ย
ไม่มีไม่มีคุณก็ไม่ได้แชมป์อะไรอย่างนี้
อืม อืม

ครับ อ่า กองหน้าระดับเทพ

เขาเนี่ยติดหนี้ปาเกเล่เยอะมาก
เยอะมากไม่ใช่หนี้ในเรื่องการเงินนะ
กำลังจะแซวว่า แล้วไม่ไปใช้เขาหรอมาออกข่าวมาพูดทำไมไม่ใช่หนี้เรื่องเงินนะ

แต่คือเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตครับผม

การที่คนคนหนึ่งจะย้ายข้ามประเทศมา
และใช้ชีวิตในเมืองหลวงที่วุ่นวายมากอย่างลอนดอน

ภาษาอาหาร
ต้องทำอย่างไรที่จะทำให้ สามารถใช้ชีวิตอย่างลงตัว
ในลอนดอนได้ อืมเขาก็นั่นแหละครับเป็นคนที่ อืม
ที่เป็นนักเตะที่มีที่มาจากการละทวีป
ที่มีความแตกต่างทางวัฒนธรรมสังคมมาก
ให้ใช้ชีวิตกับลอนดอนได้อย่างไรอย่างนี้ครับ

แต่ก็คงเรียกยังไงก็คงไม่แตกต่างครับ

เพราะว่าด้วยความที่เราเคยชินมาอะไรอย่างเงี้ย

เขาอาจจะแบบ บอกสื่อว่าเออเวลาที่เรียกชื่อเขาอืม

ไม่แน่ใจนะอัน นี้ยังไม่ เคยไปยังไม่เคยไปเออเหมือนที่เหมือน
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดู โปรนาลอีกทีหนึ่ง ใช่ใช่
แล้วเหมือนกับมี มีมีนักพากย์สักคนก็อ่านอย่าง อย่างนี้นะผมอันเนี้ย อือหือ
ของผมวันนี้คือเป็นคนท้องถิ่นเขาบอกเอง

เป็นคนโลคอลที่นั่นเขาพูดเองว่าชื่อเมืองเขาออกเสียงอย่างนี้

ก็เลยโอเคเป็นความรู้ที่ได้มานะครับ
ก็เป็นอีก อีกเกร็ดนะที่ เกร็ดความรู้หนึ่ง
ไม่ใช่สิต้องเป็นเออร์ลิ่งบราวโฮแลนด
อืม

ก็อย่างที่ทุกคนน่าจะทราบกันดีก็คือเขาก็ย้ายไปร่วมทีม
ปารีสแซงแชคแมงแบบไม่มีค่าตัวแล้วก็แขวนสตัส ที่นั่นไป
หลังจากเล่นไปสามฤดูกาล นะครับ

คนให้คำแนะนำกับนักเตะดาวรุ่ง

ก็ทำงานตำแหน่งนี้ตั้งแต่ปี

สอง ก็ สิบ เอ็ด สิบสอง สามปี นะครับ

แล้วเป็นผู้รักษาประตูที่เก่งมากใช่ใช่
คือเก่งแบบเก่งมาก
คือคนใดคนหนึ่งไปอยู่เป็นมือหนึ่งได้ทุกทีมอะครับ
เปรียบเทียบง่ายก็คือว่าเป็นที่ปรึกษาให้กับพวก
บรรดานักเตะสารพัดของเชลซีที่ตัวเทพครับ
อันนี้เป็นตำแหน่งที่ที่ที่มีมาช่วงหลังหลังอะเริ่มเป็นตำแหน่งที่ต้องมีแล้ว อืม
ซึ่งถ้าเราสังเกตให้ดีนะครับ เห็นอะไรบางอย่างไหมพี่ตะ
คูดิชินี่ใช่ไหมครับ แล้วก็ตำแหน่งระดับสูงที่เป็นผู้อำนวยการด้านเทคนิคก็คือปีเตอร์เช็ค

หมายถึงว่าเคยเคยก็เคยทำไง
หมายถึงว่านึกว่ากลับมาอีกไม่ใช่ใช่ไหมยังไม่ได้กลับ

คนนี้นี่คือ เชลซียุคที่พี่ชอบบอกเลย
ใช่ใช่ใช่ใช่เออไม่ไม่ได้เป็นผู้เล่นผู้จัดการทีมเป็นเคยเป็นผู้จัดการทีม
ใช่เพราะว่ากุ ลิตถูกไล่ ออกปุ๊บจะเป็นเวียรี่มาคุมแทนจำผิดจำผิด
แล้วก็เวียรี่น่าจะพาเชลซีได้ลีกครับมั้งครับ
ถ้วยหนึ่ง อืม อืม โคตรเท่ช่วงนั้นนะ
ช่วงนั้นช่วงนั้นเขาฮิตกันนะผู้เล่นผู้จัดการทีม ช่วงนั้นฮิตฮิตเยอะมากมี

ใช่อย่างโคเวนทรี่สมัยนั้นก็เป็นกอดอนสตั๊กคัน

ยี่สิบห้าเองนะ มีนัก เตะที่ ที่แก่กว่าแน่ เออแบบ เออ แปลกเว้ย
เออเหมือนเชล ซีเนี่ยเขาอินกับนักเตะอิตาลีนะช่วงนั้นน่ะตัว
ใช่ใช่ ไม่ใช่ แค่นักเตะจาก อิตาลี ไม่ใช่แค่นักเตะอิตาลีนะนักเตะจากเซเรียอาก็ก็ก็นำเข้า มาเยอะ import มาเยอะ โซ ล่าวิ เอลี่อ่า อ่าอ่า อ่า
ตลกว่ะ
คือแทบไม่มีนักเตะอังกฤษเลยมีแต่นักเตะต่างชาติเดินบูธเยอะเยอะเต็มทีมเลย เอ้ยแล้วยุ

อ่าโฮมโกรนใดๆมันก็โดนปัดตกไป
หรือว่ามันมันไม่มีอยู่แล้วใช่ไหม

แต่แต่ถ้ามองอีกด้านหนึ่งในมุมกลับอะ พรีเมียร์ลีกก็ได้ผลประโยชน์จากนักเตะต่างชาติพวกนี้เยอะมาก
พวกเนี้ยไม่ได้เล่นสไตล์อังกฤษเลยนะแบบเป็นสไตล์ยุโรปลาตินหมดแล้วครับ
ลงไปล้วงบอลจนถึงตำแหน่งพื้นที่เกมรับตัวเองก็ทำอยู่บ่อย
อะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบเปลี่ยนไปเยอะ เพราะว่านักเตะต่างชาติตอนที่แบบเปิดรับจากพรีเมียร์ลีกยุคแรกเนี่ย มีผลหมด

ด้วย ธรรมดาเออ นะก็เป็นเรื่องราวของมาเคเลเล่ที่ เชื่อว่าถ้าดูบอลยุคก่อนหน้านี้
ก็น่าจะรู้จักเขาอย่างดีเลยแหละ
ที่ควรจะอยู่ในรวมดาราโลกอะพี่รู้สึกงั้น เออ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใช่ไหมครับไม่ค่อยมีการจัด ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยมีการ
อืม เสียดาย
อันนี้ก็น่าจะเป็นทีมยอดเยี่ยมแบบทีมรวมดาราโลกสักคนหนึ่งอะมาเคเรเล่เนี่ย ใช่ใช่
โอเคเราต้องต้อง spoil อี พี ต่อไปเผื่อไว้ไหมหรือว่าเมื่อกี้ spoil ไปแล้วก็
นักเตะเชลซี ตำนานเชลซี เป็น นักเตะที่ ที่ ผมชอบที่สุดคนหนึ่งแล้วก็เคย ไม่จำเป็นแล้ว เออ
ก็ทำให้ ดูเชลซีบ่อยมากจนถึงปัจจุบันก็คือคนนี้
ก็คล้ายๆกับพี่อะพี่ก็ชอบเขาเป็นพิเศษ ซึ่งจริงเมื่อกี้เหมือนพูดไปแล้วด้วยนะ
เริ่มตอนที่เชลซีมาเตะที่เมืองไทยประมาณปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดมั้ง อืม

ยิ่งช่วงนี้ยิ่งน่าดูเลยเอาจริง

ไม่ไม่สิเราพูดถึงความเป็นทูเคิลไง
เรารู้สึกว่าแบบพอทูเคิล มาบอลมันน่าดูขึ้น อ๋อ
แต่ แต่ ก็ไอ้สอง ไอ้ สอง สาม แมตช์นี้ไม่ค่อยน่าดูจริงๆ เออใช่แล้วผม ใช่ใช่ ใช่
แล้วผมผมก็เป็นติ่งทูเคิลคนหนึ่งเหมือนกัน เออพี่
พี่อะจริงๆชอบเขานะรู้สึกว่า
คือจริงๆอะทูเคิลเนี่ยเราชอบเขาตอนแมตช์ที่ชิง

เนี่ยมันต้องอย่างนี้ นี่คือ จริง จริง

เขาแบบเป็นแบบออเคสต้า

คือเอาจริงสองคนนี้ถ้าเกิดรวมร่างกันนะ

มันมีความแบบ มีความดุดันอะ

คือพี่รู้สึกว่าคล็อปอะยังมีความสุขุมกว่า

แต่ตัวทูเคิลอะคือการแบบบ้าพลังอะคือ

ผมว่าทูเคิลอะแม่งโรคจิต ใช่

คือถ้าเป็นนักเตะคือแบบมันคือเมซี่อะ

เห็นอย่างนั้นจริงก็เลยทำให้

เราได้แชมป์ก็ได้ลิเวอร์พูลได้แย่งแชมป์แมนซิตี้ได้ก็ได้
หรือจะเป็นเชลซีได้เราก็รู้สึกดี
คือหนึ่งอะแน่นอนเราไม่ อยากให้แมนซิตี้ได้แชมป์อยู่แล้วอืม
แต่แต่ถ้าเกิดคนที่ได้ไปเป็นเชลซีจะแฮปปี้เลยอะแบบไม่
ไม่ได้รู้สึกเสียดายว่าเราไม่ได้อะไรอย่างนี้ด้วยซ้ำ
เพราะเรารู้สึกว่าเชลซีเขาดีมากเขากับด้วย
ด้วยโค้ชด้วยนักเตะเขา น่าดู
คล้ายๆบอยว่าปีนี้ถ้าเกิด ถ้าเกิดไม่ดูไม่ดูลิเวอร์พูลที่ที่เป็นทีมเชียร์

จริงในช่วงเพลสคอนก่อนที่ซาฮัมตันจะเจอกับแมนซิตี้ครับซึ่ง
ซึ่งตอนนี้เราอัดในช่วงที่เรารู้ผลคือเสมอหนึ่งหนึ่ง
ไม่น่า พูด อย่างนั้นเลย ไม่ต้อง ไปเสียเวลาลุ้นอะไรแชมป์จบแล้ว
คือทุกคนอะก็บอกว่าในทางในทาง ทฤษฎียังเป็นไปได้
แต่ในทางปฏิบัติก็ยากแต่ ก็ยังแสดงให้เห็นว่าเอาจริงถ้าถ้านับจากลิเวอร์พูลแล้วกันเนาะ
ลิเวอร์พูลยังมีแมตช์ตกค้างสองแมตช์ อะซึ่งซึ่งจะเตะคืนนี้แมตช์หนึ่งซึ่งถ้าเกิดขยับเข้าไปใกล้เนี่ย
นับดีๆก็คือเราห่างกัน หกแต้ม

คือจบไหมเราก็รู้สึกว่าไอ้ฤดูการที่แล้วที่ไอ้ฤดูการที่ตามแต้มเดียวก็ ก็ขี้แตกอะ
ยัง ยังเอา ไม่อยู่เลย ยัง ยังทำไม่ได้เลยอืม
แต่ก็ถ้าเกิดมันบี้กันสองแต้มกันไป ก็สนุกอยู่นะ
ก็โอเคมันก็ ก็ยังพอมีลุ้นเล็กแต่เอาจริงถ้าใน
ฐานะแฟนลิเวอร์พูลก็รู้สึกว่าโหยากแต่ก็นั่นแหละ อาจจะมี อืมอาจจะมี ยก เขายกเขา
เมจิกโมเมนต์ก็ได้อย่างเมื่อคืนเราก็เห็นว่าว่า
เซาแธมป์ตันได้หลายเม็ดเหมือนทุกครั้ง เหมือนเหมือน ทุกทีม โอ้แต่ก็จะโดนเขายิง
อยู่นะถ้าแบบ ไม่ถ้าโดนโบช่ายิงอะไรอย่างเงี้ย ใช่
คือเมื่อคืนอะถ้าเกิดมันพลิกสองศูนย์อะพี่ว่าแม
หันกลับมาบอกว่าลิเวอร์พูลคุณถ้าจะเอาแชมป์คุณต้องชนะรวดซึ่ง
ยากกว่าลุ้นให้ซิตี้แพ้ครับ บอก เลยนา ทีนี้ ในช่วงที่ไม่มีโมฮัมเหม็ดซาลา
ด้วยนะ ไม่มี มาเน่ด้วยนะ ใช่แล้วใน ช่วงที่ ระส่ำระส่ำขนาดเนี้ย สามกองหน้า
เป็นมีปัญหาเรื่องสัญญาหมดเลยอ่ะอ่าคือคือออกข่าวมาหมด
เลยทั้งฟีมิโนซาร่ามาเน่เนี่ย มีเป็น
ไม่ต่อเหรอมันไม่ต่อยัง ยังไม่ไม่ต่อแต่ก็ไม่ได้ใกล้จะหมดแต่มันมีความ
มันมีมันมีมันมีเขาเขาให้สัมภาษณ์กันว่าแบบมาเน่
ก็อยู่ในช่วงที่ลูกผีลูกคนกับลิเวอร์พูลเหมือนแบบ
ก็ ก็พยายามจะ อันตรายพี่อันตรายชิบหายเลย
เพราะว่าสัญญามาเน่คือหมดสองพันยี่สิบสาม อ่าอีกปีเดียว
อืม ซึ่งนั่นแหละ ตอนเนี้ยถ้าถ้าลองไปไปตามอ่านข่าวดู
ผมจะมีข่าวของทั้งสามคนเลยคือซาร่าไม่ไม่ต้องตามแล้ว

ผมยังอ่านไม่จบ ยังไม่ยังไม่ได้เริ่มอ่านด้วยแต่เห็นแบบที่เขาสรุปไม่ใช่สรุปดิ อืม
เป็นปลวยผลาดหูวัว

ถ้าสามคนนี้ดันไปตกอยู่ทีมเดียวกันน่ากลัวมากๆเลย

ทีมเดียวกันเนี่ย มันจะกลายเป็นทีมบ้าพลังขึ้นมาทันทีนะ
แต่ตาโอเล่ตอนนี้น่าจะไปที่สเปอร์

น่า จะเพราะ ว่า ผมได้ข่าวมาตั้งแต่ตอนกลางกลางเดือนมกรา เออไม่ได้ตาม ข่าว
มันมีนักข่าวเทียร์ต้นนะครับเขา หลุดออกมาว่าสเปอร์กำลังจะได้ตราโอเล่ราคายี่สิบล้าน
แล้วก็ ตอนหลังมีตัวเลขเขาออกมาประมาณ ยี่สิบสองจุดห้า ยี่สิบสองจุดสาม อะไรอย่างเงี้ยโหได้ถูกจังแฮะ
มีข่าวหลุดออกหลุดออกมาแบบตอนแรกก็แบบเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอะแบบ
ช่วงก่อนพรีเมอร์ลีกสัปดาห์เนี้ยเตะมันมันเห็นชัดแล้วว่าแบบว่าตาเล่อาจจะเตรียมย้ายจริง
เพราะว่าไม่ได้ลงป่ะแมตช์ล่าสุดไม่จำไม่ได้อ่าสำรอง
ก็คงคอนเต้จะเอามาเล่นเป็นวิงแบ็คแล้วมั้ง
พี่คล็อ ปไม่เอาซะหน่อยล่ะตัวอย่างนี้อยากได้อะเนี่ยนะครับ

วิ่งกันเป็นรถถังเลย ชน

คือน่ากลัวเนี่ย ไม่ ไม่ได้รู้เล่นเก่งไม่เก่งนะ แต่แบบ อย่าไปแข่ง กับมันอะเออจริงๆอันนี้จริง

ช่วงท้ายมีออกทะเลไปคุยเรื่อง ชาวบ้านชาวช่องซะเยอะ
นะฮะก็ ติดตามเราเหมือนเดิมเนาะทุกวันเสาร์บ่ายสอง

เขียนบ่อยมากล่าสุดที่เพิ่งเพิ่งปล่อยไปก็คือเรื่องของซังเภาลีนะครับ
ทีมเล็กไม่มีโทฟี่แต่ซัมพอลียังยืนเด่นโดยท้าทายต่อต้านเผด็จการทุกรูปแบบลองไปอ่านดูกัน ได้ครับ อ่า
เขียนโอ้ยเขียนนานมากครับบทความอันนี้
ผมจำได้ว่าผมเริ่มเขียนตอนช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ
แล้วก็ไปส่งต้นฉบับบอกเขาประมาณประมาณต้นสัปดาห์สัปดาห์ยี่สิบสามเนี่ยครับประมาณประมาณวันที่สิบกว่าสิบห้าสิบหกอะ อืม สิบเจ็ด
มั้งเออจำไม่ได้แล้วแต่แต่ส่งเลทมากแบบช้าสุดเลยแบบเขียนยากมาก
น้องๆเพื่อนๆอาจจะบางคนอาจจะไม่รู้จักเนาะซังเปาลี เป็นทีมเล็กๆนะในใน ใน อิตาลีเล็กมากเล็ก มาก

เยอรมัน เออเออ ซึ่ง ยุคยุคอยู่อยู่ใน ฮัมบูร์กครับ
อยู่ในฮัมบุก ยุคยุคนี้อาจจะไม่ค่อยได้ยินชื่อ เออแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาก็จะ ยุคเก้าศูนย์ก็ยังมีมาโลดแล่นอยู่บ้าง อืม

มันลีลีเหมือนกันไปอิตาลีเฉยเลยเว้ย
นั่นแหละครับก็ยังไงก็ อี พี นี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ

อี พี ที่ยี่สิบห้า อะ อี พี ยี่สิบห้า ที่ คุณน่าจะรู้กันแล้วว่าเขาชื่อว่า อะไร

จะพูดชื่อได้เลยแหละจริงๆอะ ครับก็ เออ
วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ

พอดแคสต์เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที